หกนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีติดตามข่าวสารเข้มข้นกับข่าวเช้าหัวเขียวกันต่อนะคะ
แล้วก็ตอนนี้ต้อนรับอาจารย์ภาษามืออาจารย์ไพรวัลย์แสงสุนทรด้วยค่ะ
คุกตลอดชีวิตอดีตภูมิกับโจ้
เค้นโหดถุงดำคลุมหัวผมว่าคนยังไม่ลืม

ณจนถึงตอนนี้ยังจำคลิปนั้นได้อยู่เลย
คือเราดูกันจนติดตาว่ากันง่าย

จำคุกตลอดชีวิตภูมิกับโจ้กับพวก
ร่วมกันฆ่าโดยทารุณ

ร่วมกันฆ่าโดยทารุณโหดร้าย
ใช้ถุงดำคลุมหัวผู้ต้องหาคดียาเสพติดจนเสียชีวิตครับ
มาถึงวันนี้ครับคุณผู้ชมครับศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง
อ่านคำพิพากษาผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอร์เนซ์
ในคดีที่พันธบรวจเอกทิติสัน นะครับอุทธนผล หรือภูมิกับโจ้
กับพวกก่อเหตุซ้อมก่อนแล้วใช้ถุงดำคลุมศีรษะนายจีรพงศ์ธนพัฒน์หรือมาวิน
ผู้ต้องหาคดียาเสพติดจนขาดอากาศหายใจเสียชีวิตเมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้ว
อายการยื่นฟ้องคดีอัตราโทษประหารชีวิตสถานเดียวครับ
ก่อนหน้านี้สารที่จะเริ่มอ่านคำพิพากษาเมื่อวานนี้ครับ
ภูมิกับโจ้จะขออนุญาตศาลพูดสั้น ศาลให้ไหมไม่ให้ ไม่ให้ ครับ
โดยให้เหตุผลว่าสารได้รับคำแถลงการปิดคดี
จากทนายความจำนวน สี่ร้อยห้าสิบสี่ หน้าแล้วนะครับ
ก็ไม่มีประโยชน์ต่อรูปคดีแล้วแต่ผู้กำกับโจ้พนมมือขึ้น
มาครับคุณผู้ชมครับ พนมมือขึ้นมาแล้วก็พูดว่า ผมแค่อยากขอ
โทษทุกคน และอยากให้เข้าใจ เนื่องจากทนายความไม่เคยเอา
คำแถลงปิดคดีมาให้ผมอ่านเลยจึงอยากจะใช้ช่วงเวลานี้
ขอโทษกับสิ่งที่ทำลงไป เมื่อวานภูมิกับโจ้ได้พูดแค่
นี้ฮะ จากนั้นนะครับศาลได้อ่านคำพิพากษาโดยพิเคราะห์แล้ว
เห็นว่า พันตำรวจเอกทิติสันอุทธนผลจำเลยที่หนึ่ง พัน
ตำรวจตรีระวิโรธดิตทองจำเลยที่สอง ร้อยตำรวจเอกทรงยศ
คล้ายนาคจำเลยที่สามร้อยตำรวจโทธรณินมาตรวันนาจำเลย
ที่สี่ ดาบตำรวจวิสุทธิ์บุญเขียวจำเลยที่ห้าและสิบตำรวจ
ตรีปวีกรคำมาเร็วจำเลยที่เจ็ด ได้กระทำผิดตามฟ้อง ศาล
พิพากษาบทหนักสุดให้ประหารชีวิตครับ แต่ว่าลดโทษหนึ่งใน
สามเหลือจำคุกตลอดชีวิตเพราะ มีการเยียวยาโดยจ่ายค่า
งานศพแล้วก็มอบค่าเสียหายให้กับพ่อแม่ผู้เสียชีวิตคน
ละสามแสนบาทรวมหกแสนบาท ส่วนดาบตำรวจสุภกร นิ่มชื่นจำ
เลยที่หกนั้น สารพิพากษาจำคุกห้าปีสี่เดือนในข้อหาปฏิบัติหน้า
ที่มิชอบตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด พฤติการในตอนนั้นก็คือท่านอยู่ในห้อง
นั้นด้วยครับแต่ไม่ได้ร่วมลงมือครับคุณผู้ชมฮะ ขณะที่
เรืออากาศตรีจักริดกลั่นดีพ่อของนายมาวินนะครับท่านพอใจ
คำตัดสินพ่อพอใจในคำตัดสินแม้จะไม่ใช่โทษประหารชีวิต
พ่อบอกว่าครอบครัวต่อสู้คดีมาตลอดหนึ่งปีอย่างเต็มที่แม้ฝ่าย
จำเลยจะอ้างว่าเป็นการปฏิบัติตามหน้าที่ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้
เจตนาจะทำให้ลูกชายเสียชีวิตก็ตาม โดยระหว่างที่ผู้พิพากษาอ่าน
พฤติกรรมของจำเลยที่หนึ่งคุณผู้ชมฮะนี่คือความรู้สึกของพ่อ พ่อ
พ่อหลับตา หลับตาแล้วรับรู้ได้เลยว่า ตอนนั้นลูกชายของพ่อ
ต้องทุกข์ทรมานอย่างมากแน่ที่โดนถุงพลาสติกคุมหัวถึงเจ็ดชั้น
อันนั้นเจ็ดชั้นเป็นเราชั้นเดียวก็ดิ้นจะตายแล้ว ส่วนนาง ครับ
จันจิลาธนพัฒน์แม่ของนายมาวินนะครับ
ยังรู้สึกเสียใจกับการเสียใจกับการเสียชีวิตของลูกนะครับ
ระบุว่า เมื่อได้ฟัง เมื่อได้ฟังศาลอ่านถึงพฤติการ
ที่ผู้กำกับโจ้กับพวกกระทำต่อลูกชายแล้ว
สงสารลูกจับใจเหลือเกินครับ
แต่แม่คิดว่านั้นทำไมเขาต้องทำให้ลูกแม่ถึง

แค่ติดคุกตลอดชีวิตแม่ก็ยังยอม
ใจคุณแม่อยากให้ประหารไหมฮะ
อยากให้เป็นไปตามกับลูกอะค่ะ

พอฟังแล้วมันยิ่งกว่าคลิปอีกค่ะ
ครอบครัวจะไม่ขออุทธรณ์หรือดีกานะครับ
จะสู้แค่สารเดียวพอ
ทั้งนี้ขอให้ฝ่ายจำเลยจ่ายเงินเยียวยาหนึ่งล้านห้าแสนบาท

ทนายแนะนำกับคุณพ่อคุณแม่บอกว่า

เรียกค่าเสียหายได้มากกว่าหนึ่งล้านห้าแสนบาท
เดี๋ยวส่วนนี้เนี่ยจะขอปรึกษาทนายก่อน